ตะลือตกบ้านเนี่ยฉายาเนี่ยเขาได้แต่ใดมา
คือเขาอ้างตัวว่าตัวเองเป็นหมอผี
แล้วปรากฏว่าไปท้าพิสูจน์จะปราบผี
เดินขึ้นไปในบ้านหลังหนึ่งแล้วปรากฏว่าร่วงลงมาจากบ้าน
ร่วงมาจากพื้นกระดานบ้านนี่แหละค่ะฉายาตะลือตกบ้านนะคะ
ข่าวนั้นก็เงียบหายไปล่าสุดเขาคัมแบ็คอีกแล้วค่ะ
ตาลือตกบ้านคุณผู้ชมผันตัวเองมาขายใบกระท่อม
เขาบอกว่าแหมจะขายธรรมดาโลกไม่จำต้องมีจุดขาย
ไม่ใช่สามแยกสี่แยกนะคะจุดขายหมายถึงกลยุทธ์ในการขาย
ต้องแปลกและแตกต่างแบบนี้ค่ะ

ใบกระท่อมปิดมิดเลยใหญ่ใบใหญ่ขนาดไหนเห็นไหมเนี่ย

ไม่แล้วเขาจะกล้าไปกินหรือ

ตกใจนึกว่าจะถามว่าปิดของผมมิดไหม
ปิดขาไม่มิดขาผมใหญ่พี่ปุ้ย

นี่ค่ะโอ้คุณผู้ชมเขาบอกว่านี่คือจุดขายของเขา
จุดขายของเขาแล้วคืออะไรลูกประคำ

อยู่ที่คออู้นี่นี่ทำท่าให้ดูด้วยนี่
เคลมนะใบของเขาใหญ่ปิดมิดเลยนะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเขาขายอยู่ตรงไหนล่ะ

ซื้อ เขายืนขายอยู่ริมถนนบริเวณแยกแห่งหนึ่งในอำเภอเมือง
จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ตะลือตกบ้านสุดท้ายแล้วตำรวจรวบตัวนะคะ
ไปดำเนินคดี เกมค่ะนี่นี่ตำรวจมาแล้ว เปรียบเทียบปรับเป็นเงินห้าร้อยบาท เกมเหรอครับ
ในข้อหาก่อความวุ่นวายและกระทำอนาจารย์แล้วก็ ปล่อยตัวกลับไปอ๋อ
คุณผู้ชมเขาก็ให้จับแต่โดยดีนะคะ
นี่คืออะไรคุยอะไรกับตำรวจยังเคลมอยู่อีกไหม
หรือว่าขายตำรวจหรือเปล่าขายตำรวจ เออแต่กระท่อมนี่ขายได้ใช่ไหมพี่เบิร์ต
ขายได้ใบกระท่อมขายได้ นะคะแต่ว่าคือเขาไม่ได้ความผิดไม่ได้มีความผิดเรื่องของการขายใบกระท่อมนะ
แต่มีความผิดเรื่องของการก่อความวุ่นวายแล้วก็กระทำอนาจารย์
ทีนี้หลังถูกจับแล้วตะลือตกบ้านค่ะแหม เดินสายทำบุญค่ะไปร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคี
ถวายที่ดินสร้างวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองนี่
คุณผู้ชมนักข่าวเจอตัวก็เลยถามสักหน่อยที่ไปที่มาและที่มาที่ไป
จุดขายจุดขายแบบนั้นในการขายพืชใบกระท่อมตะลือยอมรับบอกว่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ต้องขอโทษสังคมแล้วก็ตำรวจที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย
จุดประสงค์จริงแค่อยากจะขายของเพราะเขาขายใบกระท่อมที่บ้านรายได้ไม่ดี
เขาก็เลยบอกว่าตัดสินใจมาเดินเลขขายแม้แต่ขายธรรม
สายเขียว สายเขียวนะคะเขาบอกว่าขายที่บ้านเนี่ยรายได้ไม่ดีก็เลยมาเร่ขายแบบนี้แต่ขายธรรมดา
กลัวว่ามันจะขายไม่ได้ ก็เลยต้องสร้างจุดเด่นต้องแปลกและแตกต่าง นี่แหละค่ะเอาให้สะดุด

สะดุดตาจริงโดยเฉพาะตำรวจนะคะ
ด้วยการถอดเสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงใน
เพราะไอ้ที่ทำแบบนี้เขามีเขามีเหตุผลของเขานะ
ที่ยืนใส่กางเกงในตัวเดียวขายกระท่อมเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้รู้ว่าพลังใบกระท่อมของเขาเนี่ย
เขาบอกว่าอยากให้รู้ว่าพลังใบกระท่อมของเขาเนี่ย
ขายด้วยความวันนั้นผมผมไม่รู้คิดอะไรเพราะว่าโชว์กับการกินกระท่อมที่มันทนแดดอะไรเงี้ยความคิดผมแค่นั้นเองแม่งทนแดดจริงไม่ได้ถอดเสื้อผ้าแม่งขายอ่างเงี้ยให้เห็นว่ากินแล้วแม่งสู้แดดได้อะไรเงี้ยแล้วก็กะขายตรงนั้น คือเข้าใจในมุมของเจ้าตัวที่อยากจะขายหารายได้
หาจุดขาย หาจุดขายเข้าใจแต่ว่าคือบางครั้งเนี่ยอันนี้คือสังคมไทยไง
เรื่องแบบนี้ก็อาจจะทำให้แบบเกิดบางคนเขาไม่สบายใจไง
อันนี้นะคะมันมีจุดขายนี่ที่ใส่มัสคอตตัวไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอ้กินแล้วทนแดดแล้วเนี่ยใบกระท่อมนะ